พาไปดูอะไรที่มันแปลกประหลาดกว่านี้
เรื่องของใบไม้

จากใบไม้มันกลายเป็นหินได้อะครับ
บุกป่าฟาดงเข้าไปเลยครับคุณผู้ชม
ตามพี่แล้วก็เจ้าหน้าที่นักธรณีวิทยาเข้าไป
เพื่อไปดูกับซากฟอสซิล

คุณผู้ชมครับบริเวณตรงนี้คืออำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาแล้วตรงนี้เขามี ซากใบไม้ที่มันกลายเป็นหิน ถูกครับน้องใบตองจริงๆเลย มี ใบไม้เนี่ยนะ
เหมือนใบไม้ใบเดียวที่หลงอยู่ไว้ในวังน้ำเขียว
มีหลายใบ คือปกติเราจะเคยเห็นไม้เนี่ยกลายเป็นหิน แต่อันนี้ใบไม้เหรอ ใช่ คือเขาพบเป็นเหมือนซากฟอสซิลครับที่
พบอยู่ที่น้ำตกผาเก้าซึ่งเป็นน้ำตกเก้าชั้นสูงจากพื้นถึงยอดน้ำตกเนี่ยประมาณสักร้อยห้าสิบเมตร
แล้วค้นพบกับซากไม้ที่มันกลายเป็นหินจริง
ที่บริเวณกับด้านล่างน้ำตก

หินมันทับใบไม้ก่อน
แล้วพอน้ำมันช้ำละล้างหลายปีหลายปีเป็นร้อยเป็นพันปี
มันเริ่มเปิดมาไอ้หินมันเปิดออก
ทำให้พบกับไม้ที่ถูกหินทับแล้วมันกลายเป็นหิน
แล้วถามว่ามันสักกี่ปีได้แล้ว
ผมบอกไม่ได้ต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประเทืองจินตสกุล

พบกับซากฟอสซิลนี้นี่แหละครับ
แล้วก็บอกว่าน้ำตกแห่งนี้มีความสมบูรณ

ก็พบว่าซากฟอสซิลเนี่ยเบื้องต้นคาดว่า
มันมีอายุประมาณหนึ่งหมื่นปี

หมื่นปีหมื่นหมื่นปี ใช่

เขาว่ากันว่าอยู่ในยุคโพสโตซิน

นี่มันอ่านอย่างนี้โพสโตซีนคล้ายกับยุคเดียวกับ ไมบาซิน

อ๋อเหรอแต่อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมมันอยู่ในยุคเก่าสมัยพวกไดโนทรงไดโนเสาร์เผลอๆก่อนไดโนเสาร์กำเนิดอีก
เขาเรียกยุคไพสโตซีน
มันก็ถูกแล้วไพสตูซิน

ภาษาอังกฤษฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังยากอยู่แล้วคุณก็ให้มันยากกว่าเดิม

แล้วอันนี้ผมฟังดรเขามาคุณฟังผมก่อน

แล้วจะมาบอกอายุเป๊ะกับไอ้ฟอสซิลนี้เนี่ย

เขาคาดว่าซากอายุหนึ่งหมื่นปี
จบกับผมแล้วสองล้านปี

เป็นยุคสมัยของไฟโพสโตซีน

น่าจะมีอายุประมาณหนึ่งแสนปีเท่านั้น
คือใบไม้เนี่ยมันอยู่ในยุคของไอ้พาสุโปซุย

ล้านกว่าปี โปสโตซีน ยุคอะไรนะ อยากจะตั้งใจฟังพวกคุณทั้งสองคน คุณ แล้วเขาบอกว่ายังไง
เขาต้องเอาไปตรวจเพิ่มเติมในแล็บ

คุณอ่านแฟคดิข่าวอะ ไม่

ไม่จบวันนี้ไม่จบ ใบไม้อะถ้าธรรมชาติ

ใบไม้ใบเดียว พอแล้ว

มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มีอย่างอื่นอะไร
เป็นตุเป็นตะเลยคุณน่ะ
เอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชม

โพอะไรแล้ว ก็โพสโตซีน